น่านนะคะ นักร้องชื่อดังคุณโจอี้บอยเป็นหนึ่งในศิลปินที่ออก มารณรงค์ในเรื่องนี้อย่าง ชัดเจนค่ะ ครับ
ซึ่งล่าสุดก็มีการโพสต์คลิปนะคะในการเชิญชวนให้ประชาชนร่วมใจกัน
เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับจังหวัดน่านเราลองไปดูคลิปคลิปนี้กันค่ะ
สวัสดีครับโจอี้บอยนะครับผม วันที่ เก้า มิถุนายนนี้เจอกันแน่นอนนะครับ
กับโครงการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในจังหวัดน่านนะครับ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับผมออกมาช่วยกันนะครับผม
แล้วเจอกันแน่นอน เก้า มิถุนายน
โจอี้บอย หรือนายอภิสิทธิ์ โอภาสเอี่ยมลิขิต ศิลปินชื่อดังอัดคลิปวิดีโอความยาว สิบแปด วินาที
เชิญชวนประชาชนร่วมกันปลูกป่าที่จังหวัดน่านจำนวน สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ไร่
ในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้นะคะ เป็นโครงการเพิ่มพื้นที่สีเขียว
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ผ่านเฟซบุ๊กนายสุวัฒน์พรหมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดน่านค่ะ
ซึ่งจะมีการปลูกในพื้นที่บ้านน่านมั่นคง ตำบลป่าแลวหลวง อำเภอเมืองน่าน
หลังจากที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและทหารนำกำลังลงพื้นที่กว่า ห้าสิบ นาย
ปักธงยึดคืนผืนป่าต้นน้ำจากการถูกบุกรุกจำนวน สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่
เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
พร้อมทั้งมีการแบ่งแนวเขตแดนกันพื้นที่ที่ยึดคืน
เพื่อสร้างสมดุลทางธรรมชาติและให้มีแหล่งน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะคะ
หากพื้นที่ต้นน้ำสามารถฟื้นฟูคืนพื้นที่สีเขียวได้
ก็จะทำให้ชาวบ้านมีน้ำใช้ในการทำการเกษตรตลอดทั้งปีค่ะ